แบบแหวกอากาศเลยอ่ะใครคุณโมเมคุณไปดูบรรยากาศที่ริมทะเลของเธอกันเลยนะแซ่บพริกสิบเม็ดเลยมั้งเนี่ยโมเมนพัดศรเนี่ยขอท้าฝนไปเที่ยวทะเลเมาดีฟค่ะโชว์ความแซ่บอวดหุ่นสุดเฟิร์มในชุดบิกินี่หลากหลายสไตล์ด้วยพอเธอโพสต์อวดลงไอจีส่วนตัวปุ๊บเหล่าฟอลเลเวอร์ทั้งหลายเข้ามาส่งเสียงแซว